คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องราวร้องทุกข์
ที่ชาวควนขนุนเนี่ยประมาณสักสิบคนได้เข้ามาถึงไทยรัฐทีวีเลย

ถูกต้องมาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
เนื่องจากอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยทักษิณ

ก่อสร้างมานานแล้วแปดปีแล้วยังไม่เสร็จสักที
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ตัวแทนชาวบ้านอำเภอควนขนุนนำโดยนายปรีชาขาวสังและคณะประสานงาน
ขอทวงคืนมหาวิทยาลัยทักษิณพัทลุงเดินทางมาร้องทุกข์กับรถปลดทุกข์ค่ะ
บอกว่าขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของสมาชิกสภามหาวิทยาลัย
เรื่องการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารต่างๆภายในมหาวิทยาลัย
เพราะว่าดำเนินการก่อสร้างมานานกว่า แปด ปียังไม่แล้วเสร็จค่ะ
อย่างเช่นอาคารคณะเทคโนโลยีและพัฒนาชุมชน
และอาคารสัมมนารวมถึงบางอาคาร
เนี่ยนะคะก็ถูกปล่อยทิ้งจนรกร้าง และสูญเสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ ที่ตึกทำการอธิการบดีงบประมาณประมาณ สี่ร้อย ล้านสร้างแล้วอธิการไม่อยู่นะครับ แล้วก็มีตึกสัมมนาการสร้างมา
แล้วห้าปีก็ใช้การไม่ได้ ตึก วิทยาศาสตร์ และและการพัฒนาชุมชน ก็สองหลังกู้กัน สิบเกือบสิบปีแล้วสร้างไม่เสร็จ ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรนะครับไม่รู้เลยแล้ว อารมณ์วัววัวเนื้อวัวดม สร้างแล้วก็บอกไปทับที่สปกชาวบ้าน
ก็ต้องลื้อลื้อถอนงบประมาณก็หลายร้อยล้าน
เนี่ยคือภาษีของประชาชน
แล้วบ้านพักอธิการบดีรองอธิการบดีสร้างแล้วก็ร้างไม่อยู่

มีการบริหารจัดการไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
หลักสูตรการเรียนการสอนไม่ตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่
ก็เลยทำให้ปัจจุบันนะคะมหาวิทยาลัยเปิด

มีนักศึกษามาเรียน สองพัน กว่าคน
เท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ก็ถือว่าน้อยมาก
ที่สำคัญนะคะนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่
แทบจะไม่มีคนในพื้นที่เลยด้วยค่ะ แล้วมหาลัยทักษิณเปิดแล้วไม่ตรงกับการศึกษาของคนพัทลุงครับ ลูกหลานผมนี่ไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าสมมติว่าเทคนิคคนละฝั่งถนนกัน ทำไมไม่ต่อยอดให้เด็กนักเรียนเด็กเทคนิคไปข้ามฝั่ง
ถนนไปเรียนทางทิศตะวันตก เด็กการอาชีพก็อยู่ไม่ไกลกันก็ไม่ต่อยอดได้ เด็กบริหารธุรกิจก็ไม่มี เด็กจังหวัดก็ไม่มีการต่อยอดให้
หลักสูตรที่เปิดที่พัทลุงวิทยาเขต ป่าพยอม

นี่เป็นความทุกข์ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุง
โอ้ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกนะคะว่าปัญหานี้
ก็ทำให้เยาวชนในเขตพื้นที่ขาดโอกาสในการศึกษา
ก็เลยต้องเดินทางไปศึกษาที่จังหวัดอื่นแทน
หากมหาวิทยาลัยมีการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
ชาวบ้านจะได้รับประโยชน์มากมายทั้งเรื่องการศึกษาเศรษฐกิจ
รวมถึงด้านสังคมจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ

จะไปยื่นหนังสือต่อที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
เพื่อขอให้ตรวจสอบเรื่องของการใช้งบประมาณ

ที่สอกเขาว่าอาจจะมีการทุจริตนั่นเองนะคะ

ทุกเรื่องรับไว้เดี๋ยวประสานให้เกิดการแก้ไขนะครับ